มาดูเรื่องของชาวประมงเกาะยาวจังหวัดพังงากันบ้าง
เมื่อกี้จากกระบี่ใช่ไหมมาพังงากันบ้าง
มีการจับปลาชิงช้างรสชาติดีส่งขายทั่วไทย

ปลาชิงชังตัวเล็กอร่อยแบบนี้แห้งกรอบนะคุณ

กินเพลิน เบรกแตกเหมือนกันเหมือนกล้วยเบรกแตก ค่ะ ใช่ค่ะ

สร้างรายได้เรือนละกว่าล้านบาทนะคุณ
ไม่ได้พูดผิดเดือนละกว่าล้านบาท
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลงใต้กันเลย

คุณพี่สุนีดำสมุทรชาวประมงตำบลเกาะยาวใหญ่

ประกอบอาชีพทำปลาชิงช้างมาตั้งแต่โบราณ

เพราะว่าหากปล่อยทิ้งไว้ปลาจะท้องแตกไงคุณ

ความอร่อยก็จะลดน้อยลงนะครับ
เมื่อถึงฝั่งจึงนำไปตากแดดให้แห้งอีกครั้ง
แค่นี้ก็นำไปแพ็คใส่ถุงขายได้แล้ว
โดยมีพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคุณ

ด้านของคุณพี่ธิดาปิริยะชาวสตูน
แต่ว่าไปตั้งโรงงานอบปลาชิงช้างในอำเภอกเกาะยาวก็
ว่ารับซื้อปลาชิงช้างของชาวประมงแล้วก็นำมาอบแห้ง
จ้างคนงานมาคัดคุณภาพ

จากนั้นนำขึ้นเรือไปส่งบริษัทขนส่งในจังหวัดภูเก็ต
เพื่อส่งต่อไปยังจังหวัดสตูน
แล้วก็ส่งต่อออกขายไปยังประเทศมาเลเซียคุณ

โดยช่วงนี้ชาวประมงจับปลาชิงช้างได้มากที่สุด
ก็สามารถส่งขายสร้างรายได้เดือนละกว่าล้านบาท
เดือนละกว่าล้าน บาท โอ้โหย้ำกันตลอดเลยนะ นะฮะ ล้าน บาท อืม
สำหรับปลาชิงช้างสามารถนำไปตำคลุกเคล้ากับกะปิชั้นดีนะคุณ
แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจชอบ
หรือว่าจะทำน้ำพริกปลาชิงช้างรสเด็ดก็ได้

บอกว่าถ้าได้ชิมเป็นต้องซีซาสกับการกินปลาชิงช้าง
ทำได้หลายแบบไม่ใช่แค่แบบทอดอย่างเดียวนะคะ

อะไรดิฉันจับกินกับข้าวเหนียวหมด